นี้พาไปที่เชียงใหม่กันหน่อย
ไปดูของแปลกแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลขวันนี้หรอกนะ
มันเป็นควายเผือกมันก็แปลกแหละ
อุ๊ยคุณอะไรอะไรก็ตีเป็นตัวเลขได้หมดละค่ะวันนี้ แล้วแต่คุณจะคิดเลยแล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาด้วยแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกควายเผือกมันหลุดจากฝูงแต่วิ่งเข้าไปในปั๊มน้ำมันโอ้ในปั๊มก็มีทั้งคนมี
ทั้งรถมีทั้งร้านค้าต่างตะเลิศเปิดเปลือมันตื่นตนกตกใจชาวบ้านก็เลยกลัวมันจะขิด
เข้าดูสิฮะในวงกลมสีแดงดูนะครับ
นี่เนี่ยวิ่งไป แล้วมันไปชนรถชาวบ้านอะ แล้วคนก็ใครจะไปกล้าไปขวางมัน ค่ะ เออ

เออนะฮะหรือเขาอยากเติมน้ำมันหรือยังไง

ขอบคุณคลิปภาพด้วยเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันปรทมหิดลครับที่จังหวัดเชียงใหม่
กับเจ้าควายเผือกตัวนี้นะแล้วมันก็วิ่งเข้ามา
ตอนแรกมันมีเหมือนกับว่ามันมีเสียงรถชนกันก่อนอีกฝั่งหนึ่ง
ไอ้ควายเผือกตัวนี้ไม่รู้มันหลุดมาจากรถคันนั้นที่ชนกันแล้วมันตกมาหรือมันยังไง
วิ่งเข้ามาในปั๊มนะฮะซึ่งคนที่เขาถ่ายเขาบอกว่าก็ไม่รู้จะช่วยมันยังไงเหมือนกัน
พอถามเด็กปั๊มไปหาบ่อแสว่าเจ้าน้องควายเผือกมันมาได้ยังไงก็ไม่มีใครทราบ
แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าจะจับมันอย่างไรเพราะมันก็วิ่งไปวิ่งมา
สุดท้ายก็โทรไปโทรไปหาที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาลนครเชียงใหม่สอบถามว่าเอ๊ะมันมีหรือเปล่า
ควายเผือกที่หลุดมาจากทางนั้นเนี่ยนะทางโรงฆ่าสัตว์ก็บอกว่าไม่มี
ไม่มีควายเผือกที่ส่งไปโรงเชือดเลยไอ้ควายเผือกตัวนี้มันน่าจะอยู่ในฝูงระแวกนั้นแหละ
แล้วคนเลี้ยงอาจจะแบบว่าไม่ทันได้ระวังดูอะนะมันอาจจะเดินกินย่าตะเลิศเข้าไปหลุดเข้าไปในปั๊มหรือเปล่า
ต่อมาผู้โพสต์อัปเดตตอนเที่ยงคืนกว่าที่ผ่านมาว่าเจอน้องควายเผือกตัวนี้แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะประสานเข้าไปเรื่องของการถ่ายชีวิตน้องต่อไป
นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์แล้วก็ติดตามหามันด้วยนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะฮะเราติดตามไปยังเจ้าของเรื่องที่เอา เรื่องนี้มาโพสต์ เนี่ยครับ คุณณัฐ จักรพันธ์ อายุสามสิบสอง ปี ครับ ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มสิบห้าครับก็
ก็บอกว่าหลังจากควายเผือกตัวนี้มันวิ่งเข้าไปในปั๊มแล้วเนี่ย
แล้วมันก็วิ่งออกไปตามถนนมหิดลแล้วไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ชาวบ้านขี่มามองไม่เห็นชนโคมเข้าไปนะเสียหายกันไป
แล้วก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปช่วยกันจับนะฮะ
แล้วก็ไปจับนำตัวมันไปผูกไว้กับต้นไม้ในสวนสาธารณกาญจนาพิเศษ
ตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะ
ตัวเองเขาก็ไปคุยกับแม่ชีท่านหนึ่งหมายถึงคุณนัทจักรพันธ์เนี่ยนะฮะ
แม่ชีบอกว่าแม่ชีอยากจะขอถ่ายชีวิตเจ้าควายเผือกตัวนี้จากเจ้าของได้ไหม
แต่ว่าทางประสุทธิ์ของอำเภอเมืองเชียงใหม่
เขาก็มีการนำเจ้าควายเผือกเนี่ย
ขึ้นรถบรรทุกไปดูแลแล้วก็ไปกักกันโรคก่อนสามสิบวัน
ชีเองก็ประสานมาบอกว่า
ตอนนี้ประสุทธิ์ไม่ยอมให้ถ่ายเจ้าควายเผือกมา

เพราะอะไรต้องการน้ำเชื้อของมัน

เพื่อให้มันได้รับอิสรภาพอย่างแท้จริง

ก็เดี๋ยวต้องสอบถามทางประสุทธิ์เพิ่มเติมด้วยเกี่ยวกับลักษณะกรณีแบบนี้
ถ้าเกิดสมมุติว่าเจ้าของเขาไม่ได้ออกมาตามหาหรืออะไร
เรื่องของการถ่ายชีวิตถ้าเกิดว่ามีคนจะขอถ่ายมันจะทำได้ไหม

หรือตอนนี้เจ้าของเขาตามหาอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ

อันนี้ฉันรอฟังว่าที่ควายวิ่งไปชนมอเตอร์ไซค์ไม่มีทะเบียนมอเตอร์ไซค์
มีครับมีแต่ตอนสองทุ่มสิบห้าที่หลุดมาครับ